คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าหลังจากที่ตำรวจสนที่กำลังกันไปจับกลุ่มบ่อนวิ่ง
แล้วก็ไปเอาพนักพนันเดินทางไปเล่นกันสามสิบกว่าคน

แล้วก็สุดท้ายต้องมีคำสั่งย้ายตำรวจ
เนื่องจากว่าละเว้นการกวาดล้างจับกลุ่มนะฮะภาพเนี่ยเรานำเสนอข่าวไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
นะก็มีการนำกำลังโดยทางด้านของท่านพลตำรวจตรีพิเชษจิมรนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
คือบ่อนนี้เป็นบ่อนวิ่งแล้วที่นี่เพิ่งเปิดมาสามวัน

ก็เลยย้ายมาเปิดรีสอร์ทในพื้นที่ภาคเหนือ

จะมีคนพานักพนันไปเป็นกลุ่มก้อนที่เขารู้จักกันดีอยู่แล้ว
แล้วก็เปิดตรงไหนก็ไปตรงนั้นเพื่อหลบหนีการจับกลุ่ม
ทำไมเลือกรีสอร์ทเพราะคนไม่พลุกพ่านนะ
รับตาคนหน่อยเล่นกันได้อย่างสนุกสนาน
เพราะรีสอร์ทเองก็นักพนันก็เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ
สุดท้ายตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม
เดี๋ยวจะมีผู้จัดการบ่อนมีคนพาไป
ได้ผู้ต้องหามาทั้งหมดสามสิบสี่คนพร้อมอุปกรณ์การเล่นมากมาย
บางคนหนีไปบนหลังคงหลังคาบ้างนะฮะ
ไพ่สามสิบหกสำรับชิปแทนเงินห้าสิบเก้าอันตู้สล็อตแมชชีนยี่สิบเก้าตู้
โต๊ะแจกไพ่วงกลมหนึ่งตัวเก้าอี้สิบเจ็ดตัวจอคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งจอ
แต่สิ่งที่มันกังวลคือเรื่องของการฝ่าฝืนในการรวมตัวกัน
พรกรฉุกเฉินแล้วก็การป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยสามารถเปิดมาได้หลายวัน
เย้ยกฎหมายแล้วก็รอดหูรอดตาของตำรวจไปได้อย่างไรนะฮะแต่สุดท้ายไปไม่รอด
เพราะว่าถูกจับกลุ่มได้แล้วก็ต้องลงโทษในที่สุดนะครับล่าสุดเนี่ยเย็นเมื่อวานครับ
พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูธร
โดยสั่งย้ายพันธุ์ตำรวจเอกภัยโรธทองขาว
ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนหนึ่ง
บังคับการกฎหมายและคดีตำรวจภูทรภาคห้า
แล้วก็ให้ท่านพันธบรวจเอกธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัย
รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนภาคห้าเนี่ย
รักษาแกนแทนไปก่อนโดยไม่ขาดจากตำแหน่งเดิม
มีผลตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราคมนะฮะ
การย้ายครั้งนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าทางชุดสืบสวนภาคห้าเนี่ย
โดยเฉพาะกองหนึ่งเขามีหน้าที่ดำเนินการกวาดล้างอบายมุก
ต่างทุกประเภทในเชียงใหม่แต่
ทำไมถึงปล่อยให้มีการเปิดบ่อนได้อย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ไม่จับกลุ่มแต่กลับเป็นตำรวจท้องที่ซะเองที่ไปกวาดล้าง
ก็เลยมีคำสั่งย้ายออกมาเพื่อเป็นการทำโทษ
ฐานละเว้นการกวาดล้างจับกลุ่มนั่นเอง

พอมีข่าวว่ามีการจับกลุ่มบ่อนเยอะ
กับเรื่องของโควิดจากพื้นที่ตรงนี้
ย้ายไปตรงนู้นภาคเหนือแทนเพราะว่าเป็นบ่อนวิ่ง
นะครับ นี่ย้ายกี่โรงพักแล้วนับไม่ทันเลย

คนจะเล่นน่ะเนอะเขาก็เตือนกันแล้ว

พอโดนจับแล้วบอกว่ามีการล้างมือ
ด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยให้สวมหน้ากากอนามัยด้วย
ไม่ใช่คนละเรื่องฮะคุณทำผิดกฎหมายอบายมุกครับ
ต่อให้คุณมีมาตรการก็ไม่เกี่ยวกันเนอะ